อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็นสองพี่น้องชาวราชบุรีเขาออกไปร้องสื่อ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยถูกคนขับรถชนสาหัสครับ
กล้องเนี่ยก็จับได้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดวงกลมสีแดงดูให้ดีนะครับ
เขาข้ามถนนอยู่ ถูกชนจังแบบนี้เลยครับ
นางนุษราแล้วก็นางคณิตถาผ่องศรี
ซึ่งเป็นสองพี่น้องชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ก็เป็นผู้ประสบเหตุเป็นน้องสาวของเขาเองนะฮะ
มาร้องสื่อมาร้องกับทีมข่าวบอกว่า
นายมาโนธผ่องศรีอายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นน้องชายคนกลางเนี่ย
ถูกรถกระบะชนและหลบหนีไปแถวริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ซอยทางเข้าวัดสิริเจริญเนินหม้อตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
พร้อมหลักฐานก็เป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ

จับภาพเห็นชัดเจนครับรถที่ก่อเหตุว่าเป็นรถอะไร
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ครับ
ค่ะนางคณิตถาเนี่ยเล่าว่านายมาโนธมีอาชีพรับจ้างปลอกหัวหอม
เลี้ยงดูพ่อแม่ ทุกๆวันประมาณ สิบโมงเช้าหลังจากทำงานเสร็จ
นายมโนธจะนั่งรถโดยสารไปที่แยกพิกุณฑอง
ก่อนจะเดินข้ามถนนไปยังวัดสิริเจริญเนินหม้อ
เพื่อจะเล่นเปตองกับกลุ่มเพื่อนค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมช่วงประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที

ตอนเดียวมีหลังคาทะเบียนสศหนึ่ง
ไม่ทราบจังหวัดพุ่งชนจากที่เราได้เห็นในคลิปเมื่อสักครู่

อาการล่าสุดยังมีเลือดข้างในสมอง

กระดูกซี่โครงหักทิ้มปอด

ยังต้องอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตอยู่ค่ะ
คณิตถาบอกว่าตนและครอบครัวตัดสินใจร้องทุกข์กับทีมข่าวของเรา
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุได้
ทั้งที่รู้ทั้งสีทั้งรุ่นและทะเบียนรถนะครับ
ที่กล้องวงจรปิดเองก็สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
ไปฟังเสียงทั้งพี่สาวและน้องสาวของผู้บาดเจ็บหน่อยนะครับ
รอคุณหมอ ก็
ให้พี่มารับผิดชอบหน่อยค่ะ
มาดูหน่อย คือเขาชนแล้วแบบ เขามาเขาคือคือเราเห็นสองคนพี่น้องเนี่ยเราเห็นภาพ เราเห็นภาพตั้งวินาทีที่ว่า
เขาชนเขามาแบบเขาไม่ได้ยั้งเลยอะถามว่าถ้าเป็นพี่
น้องคุณอะแล้วคุณดูแบบเราเราเคยเห็นจากคลิปอะ

เขาแล้วคุณเดินคุณหนีไปแล้วคุณไม่มองเลยอะ แล้วคุณจะรู้สึกยังไง
จอดแต่ไม่มา จอดแล้วก็ไปต่อ คือ มันคนใจดำมากอะค่ะ
เราเห็นแค่คลิปบางส่วนจากการที่พี่สาวน้องสาวเล่าให้ฟัง
ขับมาแรงชนเสร็จปุ๊บรู้ว่าชนจอดแป๊บนึงแล้วขับไปต่อ
ไม่ลงมาดูว่าผู้เจ็บเป็นยังไงบ้าง
คณิตถายังบอกอีกว่าขอให้ผู้ที่ขับขี่รถคันที่ผ่านไปผ่านมาที่พบเห็นเหตุการณ์นี้เนี่ย
หรือคุณมีภาพจากกล้องหน้ารถขอเถอะครับ
แจ้งบ่อแสแก่ครอบครัวของเขาหน่อยนะ
เบอร์ให้บนหน้าจอตอนนี้เลยคุณผู้ชมจด
ถ้าใครมีหลักฐานมีภาพรีบโทรไปบอกเธอ
เป็นรถกระบะตอนเดียวมีหลังคา
ทะเบียนสศหนึ่งแปดห้าหนึ่งศูนย์แต่ไม่ทราบหมวดจังหวัด
เหตุเกิดที่บริเวณหน้าวัดสิริเจริญเนินหม้อ
ธันวาคม สองพันห้ามร้อยหกสิบ เวลาประมาณสัก สิบโมงเช้า สิบโมงสี่สิบห้า นาที
ภาพก็เห็นชัดทะเบียนก็มีรุ่นรถก็มีสีก็มี
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนทำผิดมาดำเนินคดีได้นะครับ